มือ
มือ
ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจนำรถแบ็คโฮเข้าไปขุดที่สวนข้าง
ล้อเป็ดภายในบ้านของนายอลันสกอตฮอตชาวอังกฤษกับดังหนอดสุดแดน
ภรรยาชาวไทยในพื้นที่ตำบลช่องแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
หลังหายตัวไปปริศนาและสงสัยว่าเป็นสถานที่ฝังศพของทั้งคู่
กระทั่งขุดหลุมลึกลงไปราวสามเมตร
ก็พบร่างไร้วิญญาณนอนแน่นิ่งอยู่คู่กันบริเวณก้นหลุม
ย้อนกลับไปวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้า
นางหนอดและนายอาลันหายตัวไปอย่างปริศนา
วันต่อมาเพื่อนของทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางมาหาที่บ้าน
หลังนัดกันเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วติดต่อไม่ได้
แต่สุดท้ายก็ไม่พบตัว
จึงแจ้งตำรวจสภวัดพระธาตุช่องแห่
ออกตามค้นหาเบาะแสที่บ้านหลังนี้
คราบเลือดที่ติดอยู่เท้าสุนัขบริเวณโรงจอดรถภายในบ้าน
รวมถึงโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าเงินของทั้งสอง
ที่ยังอยู่ภายในบ้านส่วนรถกระบะหายไป
กลายเป็นบ่อแสและข้อมูลสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่า
การหายตัวไปครั้งนี้มีเงื่อนงำ
อีกทั้งพื้นที่ล้าวเป็ดมีสภาพคล้ายถูกขุดเป็นรอยใหม่
โดยมีรถแบ็คโฮจอดอยู่ในสภาพ
มีเศษดินชนิดเดียวกันติดอยู่
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้าน
จับภาพขณะที่นายวารุธรัตนสัจกิจหรือหนัด

ขับรถกระบะของน้องสาวออกจากบ้านในคืนวันที่สิบเก้ากันยายน
แล้วถูกนำไปขายท่อตลาดจึงคุมตัวมาสอบสวน
จากนั้นตำรวจสามารถตามจับกลุ่มมือปืนได้สามคน
หนึ่งในนั้นรับสารภาพว่านายหนัด
จ้างวานให้นายเปี๊ยกไปยิงนายอลันน้องเขยชาวอังกฤษ
เมื่อไปถึงพบว่านายอาลันกำลังยืนให้อาหารเป็ดที่ข้างเล้า
พอสบโอกาสในเปียกใช้ปืนลูกซองยิงใส่นายอลัน

ส่วนนายกิติพงศ์เข้าไปล็อกคอนางหนอด
แล้วนายหนัดพี่ชายเป็นคนลงมือใช้ประแจ
ทุบน้องสาวจนเสียชีวิตหน้าโรงจอดรถ
จากนั้นทั้งหมดช่วยกันย้ายศพไปที่ข้างเล้าเป็ด
ใช้รถแบ็คโฮลขุดหลุมลึกสามเมตร
โยนศพของทั้งคู่ลงไปแล้วกลบดินฝังอำพรางเอาไว้
การเสียชีวิตของทั้งสองกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญ

จนมีสำนักข่าวต่างประเทศรายงานคดีนี้
พร้อมกับเปิดเผยข้อมูลว่านายอลันกับนางหนอด
แต่งงานอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบ ปี มีลูกสาวด้วยหนึ่งคน
นายอลันมีอาชีพเป็นวิศวกรและลงทุนทำธุรกิจหลายอย่าง
ครอบครัวมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐี
ก่อนที่จะมาปลูกบ้านหลังใหญ่อยู่ในจังหวัดแพร่
ส่วนนายหนัดพี่ชายของนางหนอดเคยมาทำงานอยู่ด้วย
แต่ถูกนายอารันไล่ออกจึงทำให้นายหนัดโกรธแค้นและผูกใจเจ็บ
จึงย้อนกลับมาฆ่าน้องเขยกับน้องสาวด้วยตัวเอง
คดีนี้ศาลจังหวัดแพร่มีคำพิพากษา

สั่งลงโทษในหนัดพร้อมกับพวกอีกสองคน
แต่เนื่องจากคดีนี้สร้างความสะเทือนขวัญและความเสียหายให้กับประเทศชาติ
จึงไม่มีเหตุให้ลดโทษตัดสินประหารชีวิต
ส่วนนายศรีมาผู้ต้องหาอีกคนมีความผิดฐานสนับสนุน

พิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต
แต่ให้การเป็นประโยชน์ศาลลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก ยี่สิบห้า ปี
ปิดแฟ้มคดีดังศึกสายเลือดสองพี่น้อง